คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นที่ฮือฮาฮือฮา
สลายคั่วผมผมใช้คำตามพรรคเพื่อไทยนะ สลายขั้ว ครับ
งั้นอันนี้คือมันก็จะชัดมากเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือร่วมรัฐบาลแบบแน่
และสองสิ่งที่ตามมาก็คือจะยกมือโหวตนายกแบบแน่ด้วย
นี่ไงคือมาแรงแซงพลังประชารัฐอีกนะ

ที่คือตอนก่อนหน้าคุณไผลลิกออกมาบอกว่า
จะยกมือโหวตนายกให้
แต่เรื่องร่วมรัฐบาลคือตอนนั้นก็ยังคลุมเคลือคลุมเคลืออยู่
นี่ไงครับคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานเย็น
อัครเดชวงพิทักษ์โรธโฆษกรวมไทยสร้างชาติ
มาแถลงยืนยันเออแต่ตอนแรกก็พี่ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
เรื่องสำคัญขนาดนี้ส่งโคศกมาคือได้ไหมได้
แต่นึกว่านี่คนนี้จะแถลงนึกว่าคนนี้ คุณพีรพันธ์

นะครับโคศกมายืนยันว่าคณะเจรจาของทั้งสองพัก
คุยกันอย่างเป็นทางการและเห็นร่วมกันว่า
พักรวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล
เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น

ที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ร่วมรัฐบาลด้วยนะ
ซึ่งพักเพื่อไทยก็ยืนยันว่าไม่มีไงนะครับ
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ที่มีกระแสข่าวหนาหูอื้ออึงบอกว่ายังตกลงกันไม่ได้
รวมไทยสร้างชาติยืนยันว่าไม่ได้เจรจาต่อรองเรื่องนี้
เบื้องต้นตกลงร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้น

กว่าจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้

เออคิดว่าท่านจะมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง
คงจะติดภารกิจแต่ท่านโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
วันนี้ผมและเลขาธิการพัก
ได้รับการติดต่อจากภักดิ์เพื่อไทย
เรื่องการร่วมทำงานให้ชาติบ้านเมือง
ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่า
ปรองดองและร่วมกันนำพาชาติ
ไปสู่ความสงบสุขและการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เป็นการพูดคุยในหลักการทำงาน
เพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองไปสำคัญนะครับ
พักรวมไทยสร้างชาติไม่มีข้อต่อรอง
หรือข้อเรียกร้องใดทั้งสิ้น
ขอเพียงให้ร่วมกันทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง
และประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้นโอ้โหผมนี่ตื้นตันใจ
ที่ขัดต่อเจตนารมณ์และแนวทางทางการเมืองของรวมไทยสร้างชาตินะครับ
โดยเฉพาะเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะช่วยกันนะครับ
สร้างความเข้มแข็งมั่นคงของสถาบันขออภัยของสถาบันหลักทั้งสามต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือท่าทีมาจากนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็นะครับ
เพื่อไทยที่สอดรับกันเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูขอขั้นคิวนิดนึงนะครับ
แต่ว่าต่อเนื่องกันได้ แฮชแท็กที่พูดไปตอนต้นรายการห้องข่าวหัวเขียว ค่ะ อืม
พอหลังจากพอหลังจากรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ประกาศร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยปั๊บ ก๊อฟ นี่ เราออกกี่โมง

ชนละนานลาออกกี่โมง
ก็นี่ไงเพราะว่าก่อนหน้าหมอชนน่านพูดไว้
ว่าถ้าเกิดว่ามีการร่วมแบบนี้จริง

ของคุณเศรษฐาก็มีไม่ต้องไม่ต้องนะ

คุณผู้ชมครับแล้วถ้ามาแบบนี้แล้วถ้าดูเสียงสิ
ดูเสียงได้ว่าตอนนี้มันกี่เสียง
และน้ำแข็งแบ่งแยกกันให้ดี

ส่วนสเต็ปต่อไปเนี่ยมันต้องเกิน สามเจ็ดห้า เพื่อที่จะโหวตนายกนะ
อันนี้เอาให้ดูค่ะไล่ทีละสเต็ปก่อนพรรคที่แถลงไปแล้วว่าจะร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ตอนนี้มันเกินกึ่งหนึ่งแล้วล่ะกึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้า
น้ำแข็งแยกให้คุณผู้ชมเข้าใจนะ
สี่ สองเจ็ดสี่ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นไหมมีอะเพื่อไทย
ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง แล้วก็มี เอ่อ รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง สามสิบหก
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีชาติไทยพัฒนาสิบเสียงมีประชาชาติเก้าเสียง
ส่วนด้านล่างก็จะมีชาติพัฒนากล้าสองเสียงเพื่อไทยรวมพลังสองเสียง
เสรีรวมไทยหนึ่งเสียงพลังสังคมใหม่หนึ่งเสียงแล้วก็ท้องที่ไทยหนึ่งเสียง
รวมตรงนี้คือสองเจ็ดสี่ทีนี้คุณผู้ชม อืม ฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้คือทั้งโหวตนายกและ ร่วมรัฐบาล ค่ะ
ถูกต้อง สองเจ็ดสี่นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นว่ามีสี่พรรคเนี่ยค่ะคุณผู้ชม อ่า อ่าแล้วอีกฝั่งอะ
พรรคแล้วรวมได้ สี่สิบสาม เสียงอะอันนั้นน่ะคือยังไม่ได้เห็นว่าจะแถลงแบบร่วมรัฐบาลแบบชัดเจน แต่
คือหมายความว่าเขาจะยกมือโหวตนายกให้แน่ จำได้ไหมที่คุณไผ่ลิกบอกบอกให้ว่า
แล้วก็มีครูไทยเพื่อประชาชนแล้ว ก็มีพรรคใหม่นี่ ค่ะอีกสามเสียง อ่า อ่า
บวกสี่สิบเป็นสี่สิบสามเสียงดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่ารวมทั้งร่วมจัดตั้ง
รัฐบาล และประกาศว่าจะโหวตนายก รวมแล้วเนี่ยสองร้อยสี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบสามเป็น
เสียงแต่พี่เบิร์ตการจะโหวตนายกได้อย่าลืมนะจะต้องมี
เจ็ดห้า ตั้ง ลบด้วย สามหนึ่งเจ็ด เหลือ ห้าสิบแปด แปลว่า เออ ลบเหลือเท่าไหร่ ห้าสิบแปดต้อง ได้เสียง
สวอีกห้าสิบเก้าหกสิบไปหกสิบไปหกสิบไป คิดว่าได้ไหมอะ ถ้าดู
หน้าหนังแบบนี้สวก็ไม่น่าปฏิเสธหรือเปล่า ก็ใช่ไง
ก็ถ้าเกิดว่ามีทางรวมไทยสร้างชาติมาแล้ว เออ เออ พลังประชา
รัฐเท่าไหร่ คุณ สี่สิบที่ไหน พลังประชารัฐ สี่สิบ สี่สิบบวกร้อยอะ ต้อง
บวกสองร้อยห้าสิบ รวมไทยสร้างชาติเท่าไหร่สามสิบหก สามสิบหกเท่าไหนพี่เห็นเยอะ อ่า
กว่านั้น พลังประชารัฐสี่สิบที่ไหนผมพี่เห็นเยอะกว่านั้น ถึงบอกไง
ว่ามันมีตัวเลขที่ซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็นก็คือเสียงของ
สวนั่นแหละ อะผมคิดว่าร่วมรัฐบาลจริงๆก็ตัวเลขนี้อะ สามร้อยสิบเจ็ดเสียง เดานะเดาคาด ครับ